ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

จุดเกิดเหตุคือลานจอดรถโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ต
มีรถกระบะกำลังจะถอยรถจอดเข้าซองนะคะอันนี้
แล้วปรากฏว่ามีรถเก๋งตามหลังมาใช่ไหมคะรถเก๋งบีบแตร่ใส่
ทีเนี้ยพอรถกระบะถอยจอดเข้าซองได้ ทางฝั่งคนขับกระบะทำอะไร
เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยค่อยดูภาพไปด้วยกันนี่นะคะจังหวะที่กำลังถอยจอด
มีผู้หญิงคนนึงคอยโบกรถให้รถเก่งก็จอดรอ รถเก่งก็ไป
คุณผู้ชมสังเกตตรงนี้ค่ะ คนขับกระบะลงมา นี่เอาปืนออกมาจากเอว
แล้วยิงใส่รถเก๋งจนรถตัวเองไหลออกมาค่ะนี่นี่นี่
ก็ต้องวิ่งกลับไปที่รถไปใส่เบรกมือก่อน แล้วผู้ก่อเหตุก็เก็บปลอกกระสุนปืนที่พื้น
โอ้โหคุณผู้ชมคะอะไรกันคะเนี่ยนี่คือลานจอดรถชั้น ห้า เอ
ของโรงพยาบาลนะคะ ที่ภูเก็ตค่ะ เราตรวจสอบเรื่องนี้ให้เพิ่มเติม
คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางคนขับรถเก่งเขาไปแจ้งความเรียบร้อย
ที่สภ.เมืองภูเก็ตตำรวจสภ.เมืองภูเก็ตบอกว่าได้รับแจ้งเหตุเรียบร้อยแล้ว
จากนายนัทพัฒน์อายุสิบแปดปีเป็นคนขับรถเก๋งค่ะ ก็เลยต้องมาตรวจสอบนะคะ
รถกระบะเนี่ยยังจอดอยู่เลย ก็มีการล็อกล้อเอาไว้ด้วยโซ่ นี่ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องควบคุมตัวทางฝั่งคนขับกระบะนะคะ
ที่โอ้โหชักปืนออกมาแล้วยิงใส่รถเก๋งเนี่ยนายธนกรอายุสามสิบเอ็ดค่ะ
ปืนสั้นเขาเหน็บอยู่ที่เอวขวา ตรวจสอบในรถเพิ่มเติม
มีปลอกกระสุนปืนที่ยิงแล้วมีกระสุนอีกกว่าสิบนัดนะคะ
ทีนี้ก็ต้องควบคุมตัวไปสอบปากคำที่สพเมืองภูเก็ตไปตรวจลายนิ้วมือ
ไปสอบปากคำอย่างละเอียดว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แล้วสามมันถึงขั้นต้องยิงใส่เขาแบบนี้เลยเหรอคะ
ทีนี้ก็มีการประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนค้นรถกันนิดนึงค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะที่ให้ความร่วมมือ จากการสอบถามคุณอาของผู้ก่อเหตุค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าตัวหลานเนี่ยนายธนกรเนี่ยเขา
ขับรถมาหาหมอเพื่อรักษาโรค ป่วยซึมเศร้า
นี่คือประเด็นสำคัญอาบอกหลานผมป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเป็นมาระยะหนึ่งแล้ว
เพราะว่าเขาเสียใจมากที่พ่อเขาเนี่ยใช้ปืนกระบอกเดียวกันเนี่ยนะยิงตัวตายค่ะ
แล้วหลานชายพกปืนเอาไว้ในรถสาเหตุคือจะไปซ้อมยิงปืนที่สนามยิงปืน
หลังจากหาหมอเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ประเด็นตรงนี้น่าสนใจเหมือนกันนะพี่อุ๋ย
ถ้ารู้อยู่แล้วว่าป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะคะทำไมถึงยอมให้พกปืน
แล้วก็ไปซ้อมยิงปืนที่สนามยิงปืนคนที่ป่วยบางโรคเนี่ย
มันไม่ควรที่จะยิงปืนอะพี่อุ๋ยนึกออกไหมคะมันเสี่ยงที่จะเกิดเหตุบานปลายได้
แต่ไปซ้อมยิงปืนก็ไม่ได้หมายความว่าปืนจะต้องพร้อมยิงอย่างนี้นะ

นี่คือปืนออกมานี่คือพร้อมยิงยิงใส่เข้าไปเลยนะ
แต่อาเขาเขาแก้ต่างให้แบบนี้ค่ะพี่อุ๋ยบอกว่าเอาจริงปกติหลานไม่ได้เป็นคนใจร้อนอะไรนะ
แต่ว่ารถเก่งก็บีบแต่ใส่อยู่ได้

กำลังจะถอยจอดบีบแร่ใส่อยู่ได้แล้วก็ด่าด้วยหาว่าถอยจอดช้าก็เลยโมโห

ค่ะ เสร็จแล้วไปหาหมอก็เดินระหว่างทางพูดเลยว่าเดี๋ยวงานเข้าแน่สถานที่ราชการเราก็ดู
ที่เราไม่ดู แล้วสถานที่ราชการเรื่องมันใหญ่กว่าสี่แยกไฟแดง ก็ตอนแรกมันบีบแต่ ก็คือ บอกผมว่า เราก็ประคองมาตลอดเราก็
มี นึกออกไหมนึกออกก็จะถูกต้องค่ะถ้าเขาไม่เปิด
เขาเขาเขาด่าว่าอะไรครับ

ส่วนทางฝั่งนายนัทพัฒน์อายุสิบแปดปีคนขับรถเก่ง

เขาเล่าให้ฟังว่าทั้งเขาเนี่ยพาแม่มาผ่าตัด

ขับผ่านช่องจอดไปแล้วคือเลยไปแล้ว
แล้วก็ถอยมาเพื่อที่จะจอด
เขาก็เลยต้องบีบแตร่เตือนไปหนึ่งครั้งสั้น
และบีบแตรยาวไปอีกหนึ่งครั้งเพราะ

อีกสองคันเขาจะถอยขยับให้มันก็ยาก
ทีนี้ค่ะอีกฝ่ายนึงเนี่ยตะโกนด่าเขาก็คือทางฝั่งกระบะด่ารถเก่งนะ
ทางฝั่งรถเก่งเขาเลยเปิดกระจกบอกบอกรู้แล้วรู้แล้ว
โอ้โห หลังเกิด เหตุทางรถ เก๋งบอกว่าแล้วน้องได้ว่าอะไรต่อว่า อะไรเขาบ้าง
ผมก็เลยต้องไปแจ้งความที่จะพาแม่มาผ่าตัดเนี่ย
ไม่ได้ผ่าตัดนะแต่เป็นผ่าตัดเล็กนะคะ
ตำรวจก็เลยต้องแจ้งความทางฝั่งรถกระบะหลายข้อหาเลย
รวมถึงข้อหาพยายามฆ่าด้วยค่ะ